ว่า สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยมาก่อน
นึกออกไหมฮะธรรมดาจะเป็น สิบห้าค่ำเดือน สิบสอง สิบห้าค่ำเดือนแปดเดือนหกอะไรเงี้ยแต่
ห้าค่ำเดือนเจ็ดเขาว่าไม่เคยมี
แต่จริงแล้วเนี่ยเคยมีนะ
แต่น้อย แต่นานมาแล้ว น้อยน้อยนะฮะ
เขาบอกอย่างนี้วันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะ
หลายคนส่งแชร์ต่อกันทางโซเชียลเยอะมากนะครับว่า
วันที่สี่กรกฎาคมนะฮะเป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด
เนื่องจากปีนี้เป็นปีอธิกวานทางจันทรคติ
จึงเพิ่มข้างแรมขึ้นอีกหนึ่งวันเพื่อชดเชยวันให้ใกล้เคียงกับทางสุริยคติ
เลยทำให้จากเดิมเดือนเจ็ดที่เคยมีเพียงแค่แรมสิบสี่ค่ำ
กลายเป็นปีนี้มีแรมสิบห้าค่ำโผล่ขึ้นมา
จริงเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เคยเรียกว่าไม่มีมาก่อนนะ
เคยมี เคยมีมาแล้วนะฮะเคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะ
แล้วก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็จะไม่มี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีอีก

อ๋ออยู่อยู่เมืองไทยนะแล้วก็เรียกว่าจริงแล้วก็ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างที่แชร์กันนะจริง

แต่หมอช้างเขาบอกว่าก็ ก็มีผลนะดีไหม
เอางี้หมอช้างอยู่ในสายกับเราเลยไปถามกันชัดๆกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงสวัสดีค่ะหมอช้าง

พี่หนุ่มครับสวัสดี กลับมาแล้วครับกลับมาเพิ่งกลับ ตอนนี้อยู่อยู่เมืองไทยหรือยังฮะ
มันสิบห้าข้ามเดือนเจ็ดนี่มันนานๆมีสักครั้ง

ช่วงที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยคนมาถามกันเยอะมาก อืม
นะครับว่าแรมสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยอะไรอย่างนี้นะฮะ

อะไรแบบเนี้ยคือต้องบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคือปกติในในในแบบไทยแล้วกันนะฮะ ครับ
เดือนนึงเนี่ยเรามีวันพระอยู่สี่วัน
นะครับก็คือเราจะทราบว่าเป็นข้างขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ
แล้วก็แปดค่ำนะครับแต่อันนี้มันจะมีเดือนที่เป็นเดือนที่
อย่างเช่นเดือนเจ็ดเดือนเก้าอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าเดือนขาด

ถ้าเกิดตรงกับเดือนพวกนี้นะครับ
วันพระเนี่ยจะเป็นแรมสิบสี่ค่ำ อืม

อันนั้นเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่นะครับ อืม อย่าไป
ถ้าเป็นเดือนเต็มเนี่ยนะครับ

อย่างเดือนเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นเดือนเลขคี่นะครับปกติแล้วเนี่ยอ่า
วันพระของเดือนเจ็ดเนี่ยจะตรงกับแรมสิบสี่ค่ำเสมอ
แต่บังเอิญปีนี้เป็นปีที่เดือนเจ็ดมีแรมสิบห้าค่ำขึ้นมา นะครับ
คนก็เลยไปตกใจว่าของเดิมทุกครั้งเดือนเจ็ดมันมีแค่แรมสิบสี่ค่ำทำไมอยู่ดีปีนี้มีแรมสิบห้าค่ำ

มันต้องแบบไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนจริงมันเคยมีอยู่บ่อยนะครับ
ที่เป็นอย่าง นี้เพราะว่า เพราะว่าด้วยความที่ปฏิทินของ พระอาทิตย์ที่เราใช้ปฏิทินทั่วไปเนี่ยกับปฏิทินข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะอ้าวเหรออ๋อ ฮะ
คือปกติเนี่ยนะหนึ่งปีเรามีสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปฏิทินพระจันทร์ที่เราดูข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยปีนึงเนี่ยมีแค่สามร้อยห้าสิบสี่วันเอง
ไปสักสามพอผ่านไปสักสามปีเนี่ย วันมันจะขาดไปสามสิบกว่าวันสามสิบสามวัน
สิ่งที่คนโบราณทำก็คือเบิ้ลเดือนแปดไปสอง
หน ให้มีเดือนแปดเพิ่มขึ้นมา

ไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องมา จุดประทัดอะไรใช่ไหมฮะ

แต่ว่าหลายคนอาจจะงงว่าปกติพวกเดือนเจ็ดเนี่ยมันมีแค่แรมสิบสี่ค่ำ
แต่ทำไมอยู่ดีครั้งนี้มามี สิบห้าค่ำโผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็เลย สิบห้าค่ำ
แล้วเดือนกรกฎาเดือนนี้นี่ถือว่าดีไหมฮะ
อ่าแต่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของวันนี้แล้วนะฮะ อ่า ฮะอ่าฮะฮะฮะ

ก็ไปทำบุญตักบาทสวดมนต์ ปกติธรรมดา

แต่ว่าปัญหาคือเดือนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ไม่ดีในปีนี้

นี่เป็นเรื่องที่จริงถ้ามีโอกาสจะเข้าไปเล่าในรายการเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าพอดีเห็นพิธีกรรายการนี้คนหนึ่งก็ไปฝรั่งเศส

เกาหลี ก็ ครับคือไม่

บางคนไม่ไปค่ะบางคนไม่ไปยังอยู่

เป็นเดือนที่เรียกว่าถ้าใช้คำว่าแรงวุ่นวายเนี่ย

เหรอฮะ ทั้ง บ้านเมืองหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าอะไรคะ นะครับ
คือทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั้งโลกของเราเลย โอ้โห
ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับ เอาเริ่มจากอังกฤษออกจากยูโรนี่ก็วุ่นแล้ว
ภัยก่อการร้ายมันก็เริ่มอยู่ดีก็กลับมาใหม่นะฮะ อ่า นะครับเราก็อ่าเราก็ ฮะ อืม เยอะ ด้วยอะสองวันมาเนี้ย

ปากคลองตลาดก็กำลังวุ่นวายอยู่
นะครับ อ่านะ ครับออกมาด่าเลย แม่ค้า
คุณหนุ่มก็ดูเหมือนชีวิตวุ่นวายเหมือนกันนะช่วงนี้ฮะ ใช่

อ๋อวันเกิดคุณเหรอ สิบแปดกรกฎาเนี่ยฮะ
เลยครับคือต้องบอกว่าช่วงนี้ฝากนิดนึงก็คือว่า
ถ้าเราจำเรื่องดาวมริตยูกันได้นะฮะ

เราก็บอกว่าดาวดวงนี้มันก็อยู่กับดวงเมืองไปอีกเจ็ดปีนะครับ
แต่ระหว่างทางที่อยู่กับดวงเมืองเนี่ย

ช่วงที่มฤตยูมีพลังมากที่สุดในรอบปีนี้

อันที่สองก็คือเรื่องของเซอร์ไพรส์นะครับระเบิดนะฮะ
ดาวชุดนี้เป็นหมายถึงเรื่องของระเบิด อืม
สิ่งที่ยังไม่มีมาเกิดขึ้นก็คือภูเขาไฟระเบิดหรือว่าแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ย
ยังไม่มานะฮะตอนนี้เรื่องอื่นมันเริ่มมาแล้ว
ภัยจากการก่อการร้ายนะครับไฟไหม้ใหญ่ในใจกลางเมืองต้องระมัดระวัง
อยู่นี่คือหมายถึงทั่วโลกเลยถูกไหมฮะ ทั่วโลกนะฮะ ทั่วโลกเลย
เน้นเน้นที่เมืองไทยนะฮะเป็นหลักเพราะว่ามันเข้าที่ราศีเมษนะฮะ
เป็นราศี อ๋อบวกกับราศีเมษด้วย อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับใครที่จะมีกิจกรรมก็ใช้ชีวิตปกติ

นะฮะกระโดดบันจี้จำดำน้ำลุยไฟอะไรก็

จานอะ

ฟูมูลชอบไปลุยไฟกัน อ๋อ

สวดมนต์นะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ลงทุนน้อยที่สุดนะครับ

แล้วเล่นตุ๊กตาผีนี่น่ากลัวไหมคะ?
มานั่นน่ะ เป็นลูกอะไรนะลูกมาอะไร
ไม่ใช่ไหมฮะ น่ากลัว อะไรต้องระวังแล้วกันคือหนึ่ง

ธาตุไฟแรงมากเดือนนี้ นะครับไอ้ข่าวไฟไหม้ใหญ่ๆระเบิด ค่ะ
โรงงานปุ๊ระเบิดแผ่นดินไหวรถไฟตกลางอะไร
เดี๋ยวเราก็รอรอติดตามกันแล้วยิ่งเข้าสู่
ปลายเดือนเท่าไหร่ยิ่งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะครับครับ
ฝากกันแล้วกันว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ
คำถามสุดท้ายครับอันนี้มีคนถามมานะฮะ

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องว่าตัวเลขดีไม่ดีนะผม

บังเอิญ ไปตรงกับคุณอ้ำนี่บังเอิญใช่ไหม อ่าฮะ ผม

คนก็ไปโยงว่าเป็นเรื่องดวงเรื่องอะไร
ว่าจะได้ไปทำมั่งไง เออผมเหลือหกสิบ

ก็เป็นเลขที่ที่ ใช้กันมาอยู่ตั้ง นานอยู่ แล้วนะฮะอ่าครับครับ Follow แค่ นี้ โอ